เปิดประเด็นใหญ่ประเด็นที่ขนลุกสู้เหมือนกันนะฮะ

หนุ่มช้ำรักกรีดหน้ากรีดข้อมือ
ขู่จะกระโดดสะพานเหตุการณ์เกิดขึ้น
ที่สะพานข้ามมอเตอร์เวย์สายเจ็ดนะฮะขาเข้าชนบุรี
และเป็นเหตุการณ์ที่เจ้าหน้าที่ต้องไปเกลี้ยกล่อมผู้ชายคนนี้
ผู้ชายคนนี้พยายามจะฆ่าตัวตายให้ได้เลยนะฮะ
และขณะที่กู้ภัยเกลี้ยกล่อมเขาก็กรีดหน้ากรีดข้อมือตัวเอง
และมีเหตุขนลุกสู้เพราะว่ากู้ภัยเห็นเหมือนเงาดำปริศนา
เป็นเงาดำลักษณะคล้ายผู้หญิงนั่งข้าง
เหมือนตัวตายตัวแทนหรือจะมาเอาชีวิต
คุณผู้ชมไปดูวินาทีในการเกลี้ยกล่อมผู้ชายคนนี้กันก่อนนะครับ
พี่ต้อพี่ต้อต่อเข้าพี่ต้อเข้า
นี่แหละฮะเป็นเหตุการณ์ระทึกที่เกิดขึ้นกลางดึกเมื่อคืนนี้นะครับ

โดยตำรวจสพนปรือรับแจ้งเหตุ
มีคนพยายามจะกระโดดสะพานต่างระดับมอเตอร์เวย์สายเจ็ดนะฮะ
ฝั่งขาเข้าพัทยาตำบลหนองปลืออำเภอบางละมุงจังหวัดชมบุรีนะครับ
หลังได้รับแจ้งแล้วตำรวจพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่
กู้ภัยสว่างบริบูรณธรรมสถานเมืองพัทยา

ที่เกิดเหตุก็พบผู้ชายคนนี้นะฮะนายเอนามสมมุตินะครับ

คืออยู่ในอาการคลุ้มคลั่งนั่งอยู่บนราวสะพานต่างระดับ
ซึ่งสูงจากพื้นถนนด้านล่างถึงสิบเมตรนะครับ
เจ้าหน้าที่พยายามเกลี้ยกล่อมแต่ไม่เป็นผล
เจ้าหน้าที่ด้านล่างก็ทำงานเต็มที่เหมือนกันคุณ
ต้องปิดกั้นการจราจรนะฮะแล้วก็ใช้เบาะลมปูบริเวณด้านหน้านะครับ
แล้วก็เล็งว่าถ้าผู้ก่อเหตุตกลงมาจะตกลงมาที่เบาะลมหรือไม่
ทีนี้ครับผู้ก่อเหตุที่นั่งอยู่บนขอบ
เขาก็ขยับตัวหนีไปเรื่อย
เจ้าหน้าที่ด้านล่างก็ต้องคอยขยับเบาะลมไปเรื่อย

เจ้าหน้าที่ทำงานลำบากมากในการช่วยเหลือผู้ชายคนนี้นะครับ
ผู้ก่อเหตุใช้มีดคัตเตอร์กรีดใบหน้ากรีดข้อมือ
เลือดไหลออกมาจำนวนมากและพยายามจะกระโดดอยู่หลายรอบนะครับ
ทีนี้ทางเจ้าหน้าที่เองก็ต้องพาตัวของฝ่ายหญิง
ซึ่งเป็นแฟนของผู้ก่อเหตุเข้ามาในการเจรจาเกลี้ยกล่อม
แล้วก็ห้ามปรามไม่ให้นายเอกระโดดลงไป
แล้วก็เมื่อกี้ได้ยินเสียงไหมฮะนายเอเนี่ยด่าทอแฟน
ใช่คือพูดเหมือนกับว่าผู้หญิงมีคนอื่นนะ
ใช่มีคนอื่นอยู่หรือเปล่าหรือว่ามีคนอื่นอยู่แล้ว
แล้วก็บอกว่าอยากรู้ความจริงจากปากของเธอ
ไปเอาตัวคนนั้นมาถ้าไม่เอามานับหนึ่ง สอง สามจะกระโดดเลย
ก็ขู่แบบนี้นะฮะท้ายที่สุดเขาก็ห้อยตัวนะฮะ
ห้อยตัวตรงเตงไปที่หน้าหวาดเสียว
เจ้าหน้าที่ก็อาศัยจังหวะเพียงเสี้ยววินาที
ในการวิ่งเข้าไปคว้าแขนของผู้ก่อเหตุได้ทัน
จังหวะนี้แล้วก็ดึงตัวมาไว้ในที่ที่ปลอดภัย
ก่อนให้เจ้าหน้าที่ควบคุมตัวไปสงบสติอารมณ์
แล้วก็รักษาบาดแผลที่โรงพยาบาลอย่างเร่งด่วน
เพราะมีบาดแผลเต็มหน้าเต็มแขนเลยนะครับ

นี่คุณจังหวะที่เขาห้อยตัวตรงเตงแล้วนะ
ข้างล่างก็ลุ้นฮะเจ้าหน้าที่ข้างล่างปูเบาะลม

สอบถามผู้เห็นเหตุการณ์ทราบว่าก่อนเกิดเหตุ
สังเกตเห็นนายเอคนนี้โวยวายตัดเพาะ
ด่าทอฝ่ายหญิงที่มีคนรักอยู่แล้ว
ว่าพยายามคบซ้อนทำให้ตัวเขาเกิดความเครียดอย่างหนัก
เดินไปเดินมาบนสะพาน
แล้วปีนขึ้นไปอยู่ตรงราวสะพานแบบนี้
คนที่เห็นเหตุการณ์ก็เลยรีบแจ้งเจ้าหน้าที่นะครับ
ทีนี้มันมีเรื่องขนลุกอยู่เรื่องหนึ่ง
คือเจ้าหน้าที่กู้ภัยเปิดเผยนะฮะ
บอกว่าในช่วงที่กำลังเกลี้ยกล่อม

สังเกตเห็นสิ่งแปลกประหลาดบนราวสะพาน
คือคล้ายกับมีเงาปริศนาเงาหนึ่งเงาดำเลย
ใช่เหมือนเงาผู้หญิงนั่งอยู่ข้างอะนะ
ลักษณะเหมือนผู้หญิงนั่งอยู่บนราวสะพาน
นั่งอยู่ข้างตัวของนายเอผู้ก่อเหตุเลย
ทั้งที่จริงแล้วในเหตุการณ์ก็มีนายเอ
นั่งอยู่บนราวสะพานคนเดียวเห็นไหม ใช่
เหมือนมีเงาอยู่ข้าง
แล้วก็มีการสันนิษฐานจุดนี้
เคยมีผู้หญิงมาก่อเหตุฆ่าตัวตายหรือไม่

สองเป็นอาถรรพ์เนี่ยเขาบอกว่าตัวตัวตายตัวแทนหรือเปล่า
ผู้หญิงที่ตายไปอาจจะมาเอาชีวิตผู้ชายคนนี้
หรือว่าอะไรก็ตามจำเป็นต้องตรวจสอบ

แล้วก็กู้ภัยพากันขนลุกอยู่เหมือนกันนะครับ